ไม่ใช่เรื่องแปลกที่คนไทยจะได้กลับมาลงคะแนนเสียงของตัวเอง

สร้างความผิดเพี้ยนลดจำนวนบัตรลงให้เหลือเพียงหนึ่งใบ

ผู้ใช้สิทธิ์จะต้องเลือกผู้สมัครสอสอเขตหนึ่งคน
ผ่านการทำเครื่องหมายกากบาทเท่านั้น

ขณะที่บัตรเลือกตั้งใบที่สองสีเขียว

จะเป็นการเลือกสอสอแบบบัญชีรายชื่อหรือปาร์ตี้ลิสต์
โดยจะนำคะแนนทั้งหมดที่ประชาชนเลือก
มาคำนวณจำนวนสอสอที่แต่ละพักจะได้รับ
อย่างไรก็ตามหลายพักการเมืองมีความกังวล

บัตรใบไหนเลือกสอสอบัญชีรายชื่อ
โดยเฉพาะบัตรที่เลือกสอสอเขต
จะมีเพียงแค่ตัวเลขปรากฏไว้เท่านั้น
ไม่มีชื่อผู้สมัครหรือโลโก้พักการเมือง
จนทำให้หลายฝ่ายเรียกขานบัตรเลือกตั้งสสเขต

เป็นช่องทางทำให้เกิดปัญหาการทุจริตได้ง่าย

ครั้งเดียวสามารถใช้ได้ทุกที่
แล้วก็วันนี้ประเทศไทยเนี่ยสังคมผู้สูงอายุนะ
ผู้สูงอายุเนี่ยเยอะมากเกินหกสิบเนี่ยสิบสองล้านคน
ฉะนั้นผมว่าวันนี้กกตเนี่ยควรจะ ทุ่มเท
วางแผนในการประชาสัมพันธ์

ขณะที่กรกตเองพยายามชี้แจง
ว่าการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตในประเทศไทย
ทุกครั้งก็ใช้บัตรเลือกตั้งแบบนี้มาโดยตลอด
ไม่เคยมีชื่อผู้สมัครไว้ในบัตร
ที่สำคัญครั้งนี้ใช้บัตรมาตรฐาน

องค์ประกอบภายในบัตรก็ยังต่างกัน
ทำให้ประชาชนสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจน

ก็คือมี โลโก้พรรคแบบแบ่งเขต
จะมีโลโก้โลโก้พรรคแล้วก็ มี ชื่อพรรค

ถึงสีจะแตกต่างกัน
กรกตยืนยันด้วยว่าพร้อมอำนวยความสะดวก
ในเรื่องนี้ให้กับประชาชนที่มาใช้สิทธิ์

ก็สามารถดูหรือตรวจสอบได้ที่หน่วยเลือกตั้ง
เพราะจะมีการติดตั้งบัตรทั้งสองใบไว้ให้ดูอย่างชัดเจน ในหน่วยเลือกตั้งเพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนเกิดความ ไม่ใช่สับสนนะครับให้ประชาชนจำได้ ในหน่วยเลือกตั้งเราก็จะมี
กระดานนะครับไว้นี่นะครับที่บอกว่าแต่ละพรรคเบอร์อะไร แล้วก็ผู้สมัครแบบบัญชีรายชื่อของหน่วยเลือกตั้งนั้นเบอร์อะไร ความกังวลว่าประชาชนอาจเกิดความสับสนในการลงคะแนน
จะไม่เกิดขึ้นเลยถ้ากรกตและพักการเมือง
ช่วยการประชาสัมพันธ์ทำความเข้าใจให้ประชาชนรับทราบ
เช่นเดียวกับข้อห่วงใยเรื่องบัตรโหล

ถ้ากรกตในฐานะผู้ควบคุมดูแล
จัดให้มีการเลือกตั้งโดยสุจริต
พัฒนารูปแบบเฉพาะของบัตรเลือกตั้งสอสอ
ในแต่ละเขตให้แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด

คิดหาช่องทางทุจริตเลือกตั้ง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน